มันมีคลิปโป๊คลิปหนึ่ง

แล้วก็พาดหัวคลิปนี้ว่า

พาแฟนมามีเพศสัมพันธ

มามีอะไรกันหุ่นแน่นแบบนี้อะไร

เป็นเรื่องเป็นราวครับเพราะว่า
มีการตรวจสอบคลิปนี้

เด็กผู้หญิงที่ว่านี้อยู่โรงเรียนไหน

อย่างนี้ครูในโรงเรียนครูฝ่ายปกครอง
อำนวยการก็ต้องร้อนแล้วก็เรียกมาตรวจสอบ
ใช่แล้วเขามีการเรียกมาตรวจสอบ
และกรณีนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราว

เข้าไปร้องทุกข์กับนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรม

เพื่อให้พาเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน

หลุดเด็กลำปางอะไรออกมาเหล่านี้

และทีนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรู้ไหมคุณ

เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

ว่าใช่เด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า

เรียกลูกของเธอไปตรวจสอบ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน

ครูฝ่ายปกครองเรียกเด็กผู้หญิง

มาให้เปิดหน้าอกให้ดู
เปรียบเทียบกันว่าใช่คนเดียวกันกับ
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากแม่ของเด็กผู้เสียหายนะคะ
คือแม่ของเด็กผู้เสียหายเปิดเผยมาแบบนี้
บอกว่าครูสองคนฝ่ายปกครองเรียกลูกสาวของเธอไปพบที่ห้องฝ่ายปกครอง
แล้วก็นำคลิปโป๊นี่แหละซึ่งในภาพมีวัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังมีเพศสัมพันธ์กัน
โดยครูสงสัยว่าหญิงวัยรุ่นในคลิปอาจจะเป็นลูกศิษย์ของตัวเอง
ซึ่งตัวลูกสาวที่ถูกเรียกไปพบครูปกครองก็ยืนยันบอกว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
หน้าตาก็ไม่เหมือนกันค่ะครูดูจากทรงผมก็ไม่ใช่ค่ะครู
แต่ครูก็ไม่ยอมเชื่อกลับเรียกผู้ปกครองคือเรียกคุณแม่ท่านนี้ให้ไปพบ
แล้วก็เปิดคลิปให้คุณแม่ดูคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยคนที่อยู่ในคลิป
เด็กผู้หญิงที่อยู่ในคลิปไม่ใช่ลูกสาวของคุณแม่ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ลูกสาวของคุณแม่ ค่ะ
แต่ครูฝ่ายปกครองก็ไม่ยอมนะทำหนังสือตัดคะแนนลูกสาวของเธอ
และให้คุณแม่เซ็นหนังสือรับทราบแล้วก็ขู่ด้วย
ฉะนั้นนะลูกศิษย์ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนนี้
ผู้เป็นแม่ก็ท่องทนทุกข์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่ครูเรียกลูกของเธอไปว่ากล่าว
แล้วก็ถูกตัดคะแนน นะครับ ค่ะ
ครูผู้หญิงทั้งสองคนนะยังได้เรียกลูกสาวของเธอเข้าไปพบอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมให้ถอดเสื้อเพื่อที่จะขอดูเต้านมนำไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงในคลิปวิดีโอโป๊
พอเรื่องนี้ถึงหูผู้เป็นแม่ ผู้เป็นแม่บอกโมโหและโกรธที่สุดเลย
บุคคลที่เรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติได้กระทำกับลูกศิษย์และกระทำกับลูกสาวของเธอแบบนี้
ดังนั้นฮะเรื่องราวมันก็ข้ามปีมาจนกระทั่งเธอเนี่ยเอามาร้องทุกข์ต่อ นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมให้ช่วยในการติดตามคดีนี้
เพราะตัวผู้เป็นแม่เนี่ยยืนยันว่าคนในคลิปเด็กในคลิปเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวเธอและลูกสาวเธอไม่มีพฤติกรรมไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้ชายคนอื่นนะครับ

ฮะ ครูเขียนมาเนี่ยแม่ก็ไปเปิดดูไงถึงเจอเว็บเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยลายมือครูเนี่ย ครับ เดี๋ยวนะฮะ เขียนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ เนี่ยครูเนี่ยแม่ไปขอไงว่าครูมาจากไหนครูบอกไปเปิดตรงนี้เลยมันเป็นเว็บสาธารณะแต่ตอนนี้ดูนะว่าเอ้าเนี่ยเนี่ยตัวหนังสือครู ก็เปิดดูก็เจอแล้วบอกเอ้าครูคะแม่ก็เห็นมันเด็กมันแต่ก่อนเนี่ยมันมันปีที่แล้วละมันตอนต้นมกราแล้วแม่เคยเห็นแล้วเด็กมันส่งมาแกล้งกัน แล้วก็ครูก็บอกเอ้าทำไมก็แม่ก็เฉยมันไม่ใช่

ว่าครูมาจากไหน พ่อแม่ไม่

ฟังอะไรทั้งนั้นหักคะแนนลูก อ่า
เขาบอกว่าเอาลูกมีเพศสัมพันธ์อะหักคะแนนไปเลยแต่ฉัน
อยากรู้ว่าคุณเอานี่มาจากไหน ไม่ใช่ตัวน้องแน่นอนน้องยืนยันแล้วครูเขารู้ไหมว่าไม่ใช่ อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ เพราะว่าครูบอกว่าเป็นหนูค่ะ ใน
เห็นหน้าไหมน้องเห็นคลิปไหม เห็นนะคะ คลิปในคลิปเนี่ยเห็นหน้า เห็นแค่ตรงข้างๆค่ะ เออ ซึ่งเหมือนกันไหมกับตัวเรา ใช่ค่ะ

ก็ถามยังไง ก็ถามบุญบุญ
ไปวนมา
ก็เลยยอมรับอย่างนี้หรอ
จริงใช่เราไหม เราเห็นคลิปแล้วเราปฏิเสธตั้งแต่ต้นเลยหรือว่า ไม่ใช่ค่ะ ตอนแรกครูไม่ให้ดูคลิปค่ะ
ตัวเด็กหญิงเองก็ยืนยันนะไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอ
ผู้เป็นแม่เองก็ยืนยันบอกไม่ใช่ลูกของเธอ
คือผู้เป็นแม่บอกว่าในขณะเกิดเรื่องคือเมื่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ

พอบอกว่าจะตรวจสอบให้หมายถึงพอโรงเรียนนะ

เธอก็ไปพบตำรวจสพเมืองลำปาง
พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะให้มีการเจรจากลายเกลี่ยกัน

ดังนั้นเธอก็เลยมาร้องขอให้นายอาชียะ

ช่วยเหลือในเรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้ก็เลยมีความคืบหน้าขึ้นมานะครับที่สพเมืองลำปาง
รองผู้มนวยการโรงเรียนได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน
เดินทางมาพบแม่ของเด็กคนนี้แล้วก็มาพบตำรวจ
มีการเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยทำความเข้าใจกัน
โดยรองภูมิในการโรงเรียนนะครับได้นำเอกสารที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงด้วย
ว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันและเรื่องนี้ได้จบลงไปนานแล้ว
ซึ่งในวันเกิดเหตุมีครูสั่งให้เด็กเปิดเสื้อถกเสื้อ
เพื่อจะขอดูเต้านมจริงโดยเป็นครูแนะแนวและครูจิตวิทยารวมสองคน
ซึ่งเป็นครูผู้หญิงเพื่อตรวจสอบ
โดยปลดกระดุมเสื้อนักเรียนออกหนึ่งเม็ด แล้วขอดูแผ่นหลัง ค่ะ
ไม่ได้มีการสั่งให้ถอดเสื้อออกทั้งหมดเพื่อจะดูหน้าอก
อันนี้ชี้แจงมาแบบนี้นะสรุปคือไม่ได้ดูหน้าอก
คือให้ถอดเสื้อปลดกระดุมเพื่อดูแผ่นหลัง ดูแผ่นหลัง
แล้วก็ไม่ได้ถอดเสื้อทั้งหมด
ทั้งนี้ขอยืนยันว่าครูไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
เป็นเพียงการตรวจสอบเบื้องต้นเท่านั้น
ซึ่งผลสอบก็จบไปแล้วว่านักเรียนหญิงคนดังกล่าว
ไม่ใช่เด็กในคลิป
แต่ทีนี้มันเป็นข่าวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไงคุณสืบส
พ่อแม่เขาก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคุณ
มันเหมือนถูกครูถูกโรงเรียนตีตราไว้

ได้รับคำตอบชี้แจงจากรองผู้มนวยการโรงเรียนแล้ว
พร้อมกับได้ทราบถึงเอกสารการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ส่วนจะเรียกว่าผิดวินัยหรือไม่นั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการสอบสวนของโรงเรียนต้นสังกัดของครูทั้งสองรายต่อไปนะครับ ใช่ค่ะ
วิธีการตรวจสอบเด็กมันถูกต้องหรือเปล่า
เรียกเด็กมาดูว่าเธอเธออยู่ในคลิปโป๊นั้นหรือเปล่า

สรีระใช่ของเธอหรือเปล่า
แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะคะว่า
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการสอบสวนของต้นสังกัด

เพราะว่าครูเองหนึ่งเลยคือไม่ใช่ครูผู้ชายไงเป็นครูผู้หญิง
แล้วก็สองคือครูบอกแล้วว่าให้ตรวจสอบด้วยวิธีการแบบไหน
แต่เรื่องของสิทธิเด็กอีกนะ
อันนี้ต้องไปตรวจสอบกันทางวินัย